คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันต่อ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น้องอายุ สิบเก้า ปีคนหนึ่งเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรมกับสายใหม่ต้องรอด
ให้ช่วยดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเธอบอกว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นทีมงานภาพยนตร์ชื่อดังกำลังฮอตอยู่ตอนนี้เลยค่ะนะคะ
เป็นโมเดลลิ่งของทีมงานภาพยนตร์นี้แหละชักชวนเธอเข้าวงการบันเทิงพอทักแชทมาเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็คุยกันในลักษณะลามกอนาจาร
ชวนมีสัมพันธ์ชวนมีเซ็กกันด้วยนะคะ นางเสาเอค่ะอายุ สิบเก้า ปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ ก็โชว์ข้อความแชทค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยอ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งคัดเลือกนักแสดงของบริษัทดังที่กำลังทำรายได้ในตอนนี้เลยนะ อ้างเขาอ้างว่าเป็นทีมงานเขา แล้วทักแชทคุยลามกนะคะ ชวนไปมีเซ็กส์แลกกับการเข้าวงการ นะคะ ครับ
คุณเอเนี่ยก็เล่าบอกว่าเธอเนี่ยเริ่มมาจากเธอเข้าไปหางานในกลุ่ม Facebook หางานนักแสดง ผู้ชายคนนี้ก็ดึงเข้ากรุ๊ปไลน์และให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหลังจากนั้นพูดคุยสอบไปในทางอนาจารชวนไป cast งาน
ทีนี้เธอก็บอกว่าอะงั้นเดี๋ยวขอพาพ่อไปด้วย เท่านั้นแหละค่ะ คนในกรุ๊ปไลน์เนี่ยก็รุมต่อว่าด่าทอเธอ แล้วก็ลบรายชื่อออกจากกลุ่ม รวมถึงนำชื่อเธอนะคะไปโพสต์ประจานในกลุ่ม Facebook ค่ะ

มาแจ้งมาแจ้งความช่วยเหลือวันนี้หน่อย
ในส่วนของน้องเนี่ยครับยังไม่ถูกกระทำอนาจารย์
แต่ เกือบอะครับเพราะว่าเขาจะให้น้องไปหาเขา
โดยที่ห้ามเอาผู้ปกครองไปให้ไปตามลำพัง
แต่น้องเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมันจะไม่ปลอดภัยนะ
ทำไมแค่ไปไปแคสไปไปหาเนี่ยไปดูตัวเนี่ย

อันนี้ก็ด่าเขาเลยแล้วก็เตะเขาออกจากกลุ่ม
พอเตะออกจากกลุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องจึงจึงได้ไปโพสต์ในในกลุ่มหานักแสดงอะครับ
จากนั้นถึงมีเยาวชนทักเข้ามาว่าเฮ้ยหนูโดนนะ
อ่าเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เลยไปแจ้งความค่ะไปแจ้งความ
ที่สอนอสุทธิศาลและอย่างที่บอกค่ะแล้วเธอก็เอาข้อมูลจากที่มีน้องทักเธอมาเนี่ยค่ะ
เอ่อโพสต์เตือนใน เฟซบุ๊ก แจ้งเบาะแสบอกเนี่ย
มีเด็กผู้หญิงอายุสิบแปดปีถูกผู้ชายคนนี้กระทำอนาจารย์
แต่ไม่กล้าแจ้งตำรวจ นะคะแล้ว ยี่สิบหก ตุลาคมก็มีเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี ครับ
กับเยาวชนอีกสี่คนนะคะนัดพบกับผู้ชายคนนี้ที่ห้างแห่งหนึ่งด้วย
เธอก็กลัวว่าจะมีคนตกเป็นเหยื่ออีกเพราะฉะนั้นอยากจะให้ตำรวจเนี่ยมาดำเนินคดีเรื่องนี้โดยเร็วนะคะ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐสายหมายต้องรอด
แต่ว่าเขาถูกแอบอ้างชื่อหลอกเหยื่อพาเข้าวงการบันเทิงค่ะ
ครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีการอีกหนึ่งอย่างนะคะของเอ่อมิจฉาชีพนะคะ

ย้ำอีกครั้งไม่เกี่ยวนะ ครับหนังเขาก็กำลังมาดีๆเลยนะตอนนี้นะครับ เขาไม่เกี่ยว